ดวงที่ดีคือดวงที่แม่น

ถ้าคุณเชื่อแบบนี้ก็คุณเป็นดองกับคุณแซคชุมแพรแล้ว
ฉันยกให้เพราะว่าคุณแซคชุมแพรเขาบอกเลยนะคะว่าเป็นดวงที่ดีจริง

เราเอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องคุณเบิ้ล
หัวจะปวดบอกเลยช่วงนี้นะคะไม่รู้ใครจะปวดกว่าใครคุณค่ะ
เบิ้ลปฐุมราชกับแม่ค้าขายก๋วยจั๊บค่ะ
นักร้องหนุ่มในดวงใจทั้งทีแต่งง

เบิ้ลห้วยไร่หรือกล้องปฐุมราช
ชื่อสองชื่อนี้มันยังวนเวียนสับสนอนละหมานกันอยู่

ก็ผมมาเล่นคอนเสิร์ตที่สุรินทร์ จริงเหรอ ขอถ่ายรูปหน่อยคุณโทรหาเพื่อนก่อนขอถ่ายรูปหน่อยคุณโทรหาเพื่อนก่อนโทรหาเพื่อนก่อนโทรหาเพื่อนก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหน ใช่ ยืนยันว่ากล้องไม่ไล่นะ
ยืนยันว่ากล้องไม่ไล่นะ พี่ว่าใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ใช่แต่เหมือนว่าใช่ไหมใช่แหละ สองคนมีสองคนนะเบิ้ล
กล้อง นี่ไม่ใช่กล้องอันนี้เปิด ดูไปก็งงไปตกลงคุณแม่ค้าเขาเจอใครคะ เขาเจอ
เออเริ่มเริ่มเริ่มสับสน ไม่ใช่เบิ้ลห้วยไร่

เอา เอาเข้าไปนะคะไม่รู้

วันเรายังงงอยู่เหมือนกันนะตกลงเนี่ยเป็นใครกันแน่
สกุลบางทีฉันก็สองวิเหมือนกันนะ

ก็ตอบยากอยู่นะ